หกตุลาคมค่ะ สดสดร้อนๆฟังกันมาหมาดๆ
ใครที่ได้ข่าวดีก็ยินดีด้วย
ใครที่เศร้าอกเศร้าใจแล้วก็ไม่เป็นไรมาทางนี้เดี๋ยวเราปลอบ
เพราะว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็อาการเดียวกัน
เฮ้ยถูกผมถูก

สลากกินแบ่งรัฐบาลรับประทานอีกแล้ว
กินได้กินดี แต่คิดอย่างนี้ถ้าโดนสลากกินแบ่งรัฐบาลรับประทานไปบ่อย
แปลว่าเรานั้น อร่อย
กินได้กินดีกินทุกวันแล้วเชีย เราควรจะภูมิใจในสิ่งนี้
เอาเป็นว่าเรื่องของดวงของโชคลาภเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร
ก็ปล่อยผ่านไปแล้วก็หน้าว่ากันใหม่แล้วกันเนอะ
ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ
ใครอยากจะระบายความในใจก็สแกนคิวอาร์โค้ดและไลน์มาคุยกับพวกเราด้วยนะจ๊ะ
แน่นอนฮะอยากจะให้ดูเรื่องนี้กันหน่อยเพราะหนุ่มคนนี้จะไปเซอร์ไพรส์แฟนสาว
แล้วเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นว่าแต่มันคืออะไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
วันหยุดแบบนี้ค่ะอยากจะให้สามีภรรยาทำกิจกรรมดีร่วมกันหน่อย
กิจกรรมดีร่วมกันที่ว่าคืออะไร

มันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กันและกัน
แล้วก็ตื่นเต้นด้วยอย่าง หนุ่มคนนี้ค่ะคุณก็อยากจะเซอร์ไพรส์ภรรยานะอะชอบ
โรยกลีบกุหลาบไว้ที่พื้นแล้วหลังจากนั้นปิดตาภรรยาจะเกิดอะไรขึ้นไปดู
ตัวเปิ้นมีอย่างมาเซอร์ไพรส์เฮ้ย ค่อยๆ อะหยังอะ
ค่อยเดิน เอาละเด้อสาม
สองหนึ่งเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ เฮ้ย จะไปไหนใช่ไหมนี่ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ไหมคะคุณภรรยาคะ
ผ้ากองโตพร้อมกระมังและเก้าอี้นั่ง
ให้พร้อมทำงานได้เลยในวันหยุดวันอาทิตย์แบบนี้
มีไหมผงซักฟอกมีด้วยใช่ไหม

จัดมาตะก้าใหญ่หลายใบเออพร้อมผ้าพูนๆและอุปกรณ์พร้อมเพรียงในการซัก

เซอร์ไพรส์เลยค่ะงานนี้ภรรยาก็แอบจะดีใจว่า
คุณสามีจะพาไปทานข้าวเที่ยงในวันหยุดหรือเปล่า

เซอร์ไพรส์ด้วยการให้เราทำงานบ้านนี่เอง
โอ้ยวันธรรมดาก็ทำเยอะพออยู่แล้วว่าเสาร์อาทิตย์ยังจะมาให้ทำอีกเหรอ
เป็นคอนเทนต์ขำเชื่อว่าทั้งสองคนเขาก็แบ่งเบาภาระซึ่งกันและกัน
คุณผู้หญิงเนี่ยนะอาจจะซักผ้าแต่คุณผู้ชายก็คงจะล้างรถ
กวาดบ้านถูบ้านล้างจงล้างจานก็ว่าไป

นี่ไงถึงบอกสามีภรรยาต้องมีกิจกรรมทำร่วมกัน
ควรจะต้องมีความเท่าเทียมซึ่งกันและการแบ่งกันทำ
ไม่ใช่ว่าใครคนเดียวทำทำคนเดียวแล้วมันจะไปไหวยังไง
มันอึดอัดมันเหนื่อยทำงานก็หนักพออยู่แล้ว
กลับบ้านไปยังต้องไปถูบ้านล้างจานแบบนี้มันไม่ไหว
มันเป็นความอัดอั้นตันใจของคุณเป็นการส่วนตัวแล้วล่ะ
ผมเล่าให้ฟังเพื่อนผมคอยมาเล่าเรื่องนี้

อะงั้นผ่านไปขอให้งานบ้านจบลงกันด้วยดี
ครับมาเรื่องนี้กันบ้าง
ไม่อยากให้พลาดจริงใครที่มีวิกฤตทางการเงิน

มาเลยไทยรัฐทีวีของเราเปิดโอกาสแล้วกับรายการ
เกมรับจำนำ
ผู้รับจำนำของเราวันนี้เขาดังมากในโซเชียล
คนติดตามสองแสนแล้วใน TikTok ชื่อว่าอะไรคะ?

มือถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไปไหน

เฮ้ยโควิดระบาดงดงานสังสรรค์สามเดือน
แล้วเราจะหาเงินจากไหนมาใช้หนี้เยอะแยะเนี่ยพี่

ไอ้ต้นเพื่อนพี่อะมันเพิ่งแต่งงานไป
มันได้ซองงานแต่งเยอะมาก

ของที่เอามาจำนำในรายการวันนี้คือ

ติดตามชมรายการเกมรับจำนำ
ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกา

สอง โอ้โห

ที่บอกเล่าถึงเรื่องราวของแขกรับเชิญ
เพราะฉะนั้นใครก็ตามเป็นแฟนคลับน้องจูด้ง
หรือว่าอยากจะให้กำลังใจพ่อหนุ่มคนนี้
แล้วก็ติดตามให้ดีค่ะกับรายการเกมรับจำนำ
วันอาทิตย์นี้เวลาหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ

ไปดูเรื่องราวที่เขาว่ากันว่าวุ่นจริง
สองสามีภรรยากำลังจะไปหาอะไรทานกัน
แล้วตัวภรรยาปล่อยสามีอยู่คนเดียวแป๊บเดียว

ในคู่กัดสะบัดข่าว

มาคุยเรื่องข่าวสารกันบ้างดีกว่านะครับ
มีเหตุฮะที่จังหวัดตรัง
หนุ่มเมืองตรังคนนี้ท่าทางคุ้มคลั่ง

ไปแอบดูสาวอาบน้ำ

แล้วเขาคนนี้มีประวัติเพิ่งถูกปล่อยตัวออกมา

แต่หนีออกมาจากโรงพยาบาล
โอ้โหสรุปแล้วจับได้ไหมไปดูกันหน่อยครับ
ใจเย็นน้องบาวน้องบาวนางโกน
นั่งกล เออต้องปลอบกันอย่าง
เดี๋ยวแรงแรงก้อนแรงกันก่อน
ตา เออต้องคุยกันก่อนนะแป๊บ ใช่ ต้องคุยกันก่อนอะ
คุณผู้ชมนี่คือช่วงเวลาที่ตำรวจนะ
ตำรวจภูทรเมืองตรังมาควบคุมชายคนนี้

มีอาการคุ้มคลั่งส่งเสียงเออะโวยวาย
เอาจริงผมนั่งฟังหลายรอบแล้ว
โวยวายจริงฟังแทบไม่รู้เรื่องเลยทีเดียวนะครับ
ต้องพามานั่งสงบสติอารมณ์อยู่ที่บ้าน
หลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่ตะบนนายงใต้
หลังจากที่ชายคนนี้คุ้มคลั่งแล้ว
มือก็ถือมีดแล้วดันแอบไปถ้ำมองผู้หญิง
คือเขาตั้งใจเหมือนจะบุกเข้าไปในบ้านของหญิงสาวรายหนึ่ง

ตำรวจก็ลงพื้นที่เข้าระงับเหตุทันทีนะครับ
ในช่วงสายของวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา
ระหว่างที่กำลังจะทำการใส่กุญแจมือคุณเห็นไหม

คุณตำรวจเขาไม่ชินทาง

แต่สุดท้ายถึงจะหกล้มยังไง

ไปดูตอนที่ตำรวจ จับชายคนนั้นมาได้ดีกว่า ได้อะ

แค่ใส่กุญแจมือเอง

วิ่งลาววิ่งลาวนี่ ไม่ได้วิ่งลาว วิ่งลาวคือวิ่งไล่

สุดท้ายจับได้นะคุณตำรวจหลายนายเลยทีเดียวต้องช่วยกัน

ต้องพาขึ้นรถตำรวจเลย
ไม่งั้นเดี๋ยวนี้ก็เหวี่ยงขึ้นไปเลยนะ
คืออารมณ์ประมาณว่าไม่ไหวแล้วจริง คุยไม่รู้เรื่อง
แต่อย่างน้อยคุณตำรวจยังใจดีเอาน้ำให้กินขวดนึง
จะได้กระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อย
สุดท้ายก็เตรียมส่งคืนโรงพยาบาลเพราะได้ข่าวว่าชายคนนี้
แอบหนีออกมาจากโรงพยาบาล หนี การ บำบัดมา ค่ะก็ต้องกลับ ไป
ไง ไปถามแม่ของหญิงสาววัยสิบแปดปี
เล่าให้ฟังว่าผู้ก่อเหตุมีอาการหลอนยาคุ้มคลั่ง
เดินนะแล้วเอามือเนี่ยถือมีดตลอดเวลา
แล้วไปถ้ำมองอยู่ข้างบ้านตรงห้องน้ำอะ อุ้ยน่ากลัว
ก็คาดว่าจะไปแอบดูลูกสาวอาบน้ำ
ตัวเธอก็ตกใจทำไมถึงกล้าทำขนาดนี้
ก็เลยต้องโทรไปแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุที
เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่มันรุนแรง
และเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นอะเนาะ

ทางผู้เสียหายเขาบอกว่ากลัวมาก
พวกผู้ก่อเหตุเนี่ยอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณตรงนี้ไง
เดี๋ยวจะไปทำอันตรายใครเข้า
แล้วที่สำคัญเคยถูกจับไปบำบัดรักษาหลายครั้ง

แล้วนี่ที่ออกมาโผล่มาก่อเหตุวุ่นวายเนี่ย
ก็เพราะว่าหนีออกมาจากโรงพยาบาล

บ้านมันติดกันกับผู้เสียหายไง
แล้วเขาพบอะไรอีกใบกระท่อม

จะบอกว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ผิดกฎหมายแล้ว
แต่ว่า แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาดื่มใบกระท่อม

มันมีสูตรผสมอะไรที่ทำให้อาการเป็นแบบนี้
ภาษาวัยรุ่นบอกไปโดนตัวไหนมา

ที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุรายนี้ก็มีอาการคลั่งอารวาส

คือเดินไปทั่วหมู่บ้านจนมีคนโทรไปแจ้ง
แล้วก็ถูกจับแล้วพาไปบำบัดที่โรงพยาบาล
สุดท้ายยังหนีจากโรงพยาบาล
มาก่อเหตุถ้ำมองสาวสิบแปดอีก
แบบนี้เนี่ยคนอยู่ระแวกนั้นก็คือหวัดระแวงนะ
ก็คงต้องให้ทางโรงพยาบาลช่วยดูแลอย่างรัฐกลุ่ม

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ไปเอาจอบมา
แล้วก็ไปไล่ทำร้ายชาวบ้านเขาอะ

ตำรวจต้องรีบมาจับกุมค่ะ
หมอกันสิโอ้โห ไม่ใช่

เดี๋ยวพาไปหาหมอ โฉบอกโฉ เออ

โฉก็เลยขัดขืนไง เออไม่ได้ ป่วย ก็เมาเสียสติไปแบบนี้ไง โฉไม่ได้ป่วย โฉแค่แค่จวดไปเท่านั้นเอง

ตำรวจก็เลยใส่กุญแจมือเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่แปดตำบลหาดท่าเสาอำเภอเมืองชัยนาธนะ
ตำรวจได้รับแจ้งว่านายโฉอายุสามสิบเก้าปีคนนี้เมาอารวาสค่ะ
แล้วก็เลยนำกำลังไปที่จุดเกิดเหตุ
พอไปถึงพูดจากับในโฉเหมือนจะคุยกันรู้เรื่อง

กว่าจะจับกันได้ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะคะ
สุดท้ายก็เลยพาในโฉขึ้นท้ายรถกระบะไป
โชบอกกับนักข่าวด้วยน้ำเสียงอ้อแอด้วยนะ

แอมบอกวันนี้ไม่เมาไม่ได้กินเหล้าเลย โอ้ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินเหล้า

แม้คุณก็ว่าไปคืออาการก็ไม่ปกติแหละแถมมีรอยขวนที่ใบหน้าด้วย

นักข่าวถามไปไปโดนอะไรมา

โดนเมียขวนเพราะว่าวันก่อนทะเลาะกันหงุดหงิด

ก็เมียเมียชื่อแมวก็โดนเมียแมวขวนก็เมียนั่นแหละ
เออ เมียชื่อแมวแมวข่วนก็เป็นตามนั้นแหละ ขวนมา
แต่สุดท้ายเนี่ยนะคะเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่สองคน
เพราะว่าในโฉเนี่ยนะเอาจอบเอาอาวุธไปทำลายทรัพย์สิน

อันนี้แหละคือเหตุ หลักๆที่ตำรวจต้องจับไปจัดการเออ

ก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเออในโฉเนี่ยมักจะเมา
แล้วก็อารวาสทะเลาะกับสามีกับภรรยาเป็นประจำ
แล้วก็ทำลายข้าวของทำลายข้าวของด้วยนะคะ
ก็เลยให้ตำรวจมาระงับเหตุเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยกลัว
กลัวว่าในฉูจะไปทำแบบนี้อีกกับบ้านอื่น

ค่ะ ต้อง สงบสติอารมณ์กัน ก่อนแล้ว นะ นะ พูดง่ายๆ ผมว่าลูกนี้เมียไหม

ถ้าเลี่ยงได้งดได้ก็น่าจะดีกว่านะคะ
มาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเมื่อแรกรักเมื่อรักกันน้ำต้มผักก็ว่าหวาน
แต่เมื่อรักร้างน้ำหวานยังว่าขม
อุ้ยทำไมมันขมขืนขนาดนี้
เอาเรื่องของเรื่องน่ะมีทนายชื่อดัง
เขาโพสต์ในเฟซบุ๊คของเขาบอกว่า
สามีภรรยาถ้าหากว่าร้างราเรื่องของการทำการบ้าน
ไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็ตามที
เรื่องของเรื่องเขามีกฎหมายที่สามารถฟ้องหย่าได้นะครับ

คุณโพสต์มาแบบนี้
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการพาดหัวที่ทัดใจ
อ่านปั๊บเข้าใจทันที
อะไรบางอย่างที่ว่าเสื่อมฟ้องหย่าได้

งั้นไปดูในเฟซบุ๊คของทนายคู่ใจ
เขาแชร์กันเอาไว้เรื่องของกฎหมายใหม่ว่า

สามีและภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้อง
ร่วมประเวณีร่วมหลับนอนกันได้
อีกฝ่ายสามารถยื่นฟ้องหย่าได้

อันนี้ตามข้อกฎหมายผมไม่ได้มาทะลึ่งตึงตังแต่ประการใด
แต่เขามีจุดจุดก็คือไม่คือเป็นเรื่องของ ดอกจันทร์ให้ได้ดูให้ได้อ่านกันเอาไว้ เป็น
ว่ากรณีที่ผู้ยื่นฟ้องหย่าเนี่ยเป็นผู้กระทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหย่อนสมรรถภาพทางเพศเองหรือเปล่า
คือมันมีสาเหตุมาจากอีกฝ่ายหรือเปล่าทำให้อีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมทำการบ้าน
อันนี้มันก็แล้วแต่กรณีไป มันไม่เหมือนกัน
จะไม่ใช่ว่าอยู่นะสมมุตินะ ฝั่งหนึ่งจะไปเรียกร้องอีกฝั่งหนึ่ง
เธอ เธอไม่ยอมทำการบ้านกับฉันเลย ถ้าเธอไม่ทำวันนี้พรุ่งนี้ฉันจะไปฟ้องหย่า อืม เออ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ต้องดูด้วยว่าที่เขาไม่ทำการบ้านเนี่ยเพราะเราไหม
เออ ต้องไปดูว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไร เออถูกไหม
แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกฎหมายนะไปหาอ่านเอาในข้อกฎหมาย
อันนี้ผมไม่ขอลงรายละเอียดดีเทลแล้วกันแต่อย่างที่บอกมันเป็นปัญหาของคนสองคน
ภายในครอบครัวเนี่ยอย่างแรกนะอย่ารีบพูดถึงข้อกฎหมาย
พูดถึงเรื่องของการปรับความเข้าใจกันก่อนถ้ามันมีปัญหาอะไรกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบนเตียงหรือเป็นเรื่องอื่นที่มันขัดข้องขัดใจกัน
เคลียร์ใจกันให้จบแล้วถ้ามันไม่มีทางออกแล้วจริง ค่ะ ค่อยค่อยว่ากันถึงเรื่องกฎหมาย
คุณทำไมพูดจาเรื่องนี้ได้ดูเป็นสาระดีงามมากเลยคะ

พี่ย่อยกับพี่หยอด พี่ย่อยกับพี่ออดก็มีที่ไหนก็มีแต่พี่ฉอดพี่อ้อย

ไม่ใช่ไปกันใหญ่แล้ว

พี่อ้อยพี่ชอตเดี๋ยวพี่ก็จะโกรธเรา
อยากให้พี่เขาสนุกสนานไปด้วยแต่ว่าเรื่องของความรักแล้วเรื่องของความชอบเนี่ยมันก็ต้องคุยกัน
พูดเอาตามภาษาสุภาษิตนะ ค่ะ
ความรักมันไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียง

ขอแค่ได้อยู่ข้างเคียงก็สุขใจแล้ว
จบสวยจบสวยแต่พูดถึงเรื่องข้อกฎหมายการฟ้องหย่าเนี่ยนะ
คุณชนะได้พูดถึงข้อนี้ไปเป็นหนึ่งข้อจริงมันมีอีก
ข้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำให้เสียหน้าทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวมันมีรายละเอียด
อันนี้แค่ยกตัวอย่างหนึ่งข้อที่คิดว่าหลายคนจะตกใจเฮ้ยเป็นไปได้ด้วยเหรอ

มาดูมนุษย์ป้าสายมุดกันบ้างดีกว่า

มุดเลยเหรอ ใช่เขาว่าอย่างนั้นน่ะเขาดูจากกล้องวงจรปิดบอกว่าป้าเนี่ยมุดรั้วมาแล้วมาขโมยมะละกอ ขโมยไปกี่ต้นละจะป้าไปดูกัน อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวนะ เนี่ยมาแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะแกเดินทะลุประตูมาเลย เนี่ยไง คือมุดหายแวบมาเลยแล้วก็มา
คือกล้องมันตับจับภาพมาได้เท่านี้
สังเกตพฤติการนะคะคือมาปุ๊บก็มาเด็ดมะละกอแล้วก็โยนออกไปนอกรั้วน่ะ
คือดูเหมือนเจตนาเลยว่าเออก็มาเด็ดมะละกอในบ้านเขาอะ
แล้วก็ออกไปถูกไหมคะ คนโพสต์เขาบอกเป็นสิบสิบลูกเลยนะอ๋อ
เป็นสิบลูก นี่เอาไปขายหรือเอาไปตำส้มตำเนี่ย
เลี้ยงทั้งหมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ตัดต้นมะละกอไปเลย
จริงบ้านที่เธออยู่ตรงนี้ก็เป็นบ้านที่เธอมาเช่าเหมือนกัน
แล้วก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุตามที่เห็นในคลิปนี้นะ
ทรัพย์สินที่วางไว้นอกบ้านหายบ่อยบ่อยโอ้
บางครั้งก็มีคนเมาเข้ามานั่งในบ้านบ้าง

ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชม

มาฉกมาเด็ดเอาไป นั่นน่ะสิก็มี
ทั้งมะนาวกะเพรากล้วยก็มีเออเยอะแยะมากมาย

ถ้าจะอยากได้นะขอกันดีก็จะให้
ผมว่าก็ดีนะเอาจริง ก็ถูกก็แบ่งปันกันได้เข้าใจได้แต่
เจ้าของคลิปเขาก็เลยอยากจะโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กนะคะซึ่ง

แล้วก็อยากจะขอเป็นความรู้ด้วยว่าเอ๊ะในฐานะผู้เช่าแบบนี้
จะเรียกร้องอะไรได้หรือไม่นะคะทีนี้ค่ะเรื่องเนี้ย
ความผิดตามมาตราสามหกสองอันนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติม
กันเรื่องของข้อกฎหมายนะ ใช่ค่ะว่าผู้ใดนี่นะ
เข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นเพื่อครอบครองอสังหาริมทรัพย์นั้น
ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนหรือเข้าไปกระทำการใด
อันเป็นการรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของเจ้าของ ยังไง
โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ก็ว่ากันแบบนี้แต่มันจะผิดตามนี้ไหม
ก็คงต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาว่าไปตามนั้น ก็คงต้องไปฟ้องร้องกันไป
ซึ่งจริงแล้วถ้ามาเทียบถึงเรื่องของการฟ้องร้องกับมะละกอ
มันก็ดูไม่ค่อยคุ้มค่ากัน ก็ถูกไหม ก็ไม่อยากจะให้มันเกิดเหตุการณ์
บานปลายขนาดนั้นถูกก็เป็นไปได้พูดคุยกันดีกว่า ใช่ค่ะ
คือถ้าป้าจะเอามะละกอก็มาขอเขาดี ค่ะนะคะก็ป้าก็เอามะละกอไป
แล้วก็ตำส้มตำมาให้เจ้าของบ้านเขาคืน แบบนี้มันได้มิตรภาพ
ถูกต้องเลยนะคะเอาเป็นว่าเรื่องแบบนี้ขอให้คุยกันแล้วกันนะคะ
ที่จังหวัดอุดรธานีฮะสองสามีภรรยานะครับ
เขาจะไปทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันตัวภรรยาเนี่ยก็มุ่งหน้าเดินเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยว
เพราะว่าได้รับคำสั่งจากสามีไว้แล้วว่าให้สั่งเล็กแห้งให้ด้วย จ้า
แต่เรื่องของเรื่องทางคุณสามีขอแวะเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ลักษณะจริงๆก็พยายามหาห้องน้ำแล้ว แต่ด้วย ความที่ว่าเขาปวดชิงช่อง ไม่ ไหวแล้วเลยเดินเข้าอ๋อค่ะ แต่ มันไม่ไหว แล้วอะ
ป่าไป เมียอุตส่าห์สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้ให้แต่ผัวไม่มาเพราะว่าหายไปเฉยเลยครับ อา อุ๊ย โอ้ย ก๋วยเตี๋ยวอืด หมดแล้ว หายไปเลยฮะเนี่ยฮะต้องพึ่งพาทีมกู้ภัย วี อาร์ บ้านดุง หายไปไหน ค่ะ
แล้วก็นายวีรพลรักเสมอวงแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต
มากับกลุ่มชาวบ้านเลยฮะเป็นกลุ่มชาวบ้านโนนสมบูรณ์นะ
ลงพื้นที่ช่วยกันตามหานายทองภูลสมดีอายุหกสิบสองปีแล้ว
เป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละคือเรื่องของเรื่องเขาได้รับแจ้งจากนางพิกุลภรรยาของนายทองภูล
ว่าสามีหายตัวไปที่บริเวณป่าข้างทางในพื้นที่บ้านโนนสมบูรณ์
ตำบลอ้อมก่ออำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
นางพิกุลเล่าว่าเธอกับสามีเพิ่งกลับจากการทำบุญที่จังหวัดนครพนม
สั่งก๋วยเตี๋ยวมาสองชามแต่ยังไม่ทันได้กิน
สามีบอกไปเข้าห้องน้ำแป๊บ

เลยเดินเข้าป่าข้างทาง
แล้วตัวสามีหายไปนาน
ไม่กลับมาสักทีเส้นเล็กแห้งที่สั่งเอาไว้
นี่มันแห้งจนแบบโอ้โหแห้งกังเลย

นั่นดิครับเธอเป็นเดือดเป็นร้อนใจ

หลังจากที่ทีมกู้ภัยและชาวบ้านช่วยกันตามหาอยู่นานเกือบสามชั่วโมง
ปรากฏว่าจู่จู่ นายทองภูล เดินออกมาจากในป่าแบบนี้
บอกเมียจ๋าพี่อยู่นี่จ้า

ไปไหน ไปไหนมาแล้วปะโถ

ไปถามนายทองภูลไปไหนอะไรยังไงกับใครอธิบายมาเดี๋ยวนี้
สามคนชวนไปเที่ยวงานออกพรรษาเขาก็เดินตามไปเรื่อย
บนดินถนนลูกรังกระทั่งไปถึงบ้านหลังนึงบอกสวยดีเลย
นั่งคุยกันอยู่นานถูกคอถูกใจจนเขาเห็นว่าคุยนานแล้วจึงเดินกลับออกมา
เฮ้ยอะไรจะเป็นแบบนั้น

พอนายทองภูลเล่าไปแบบนี้ชาวบ้านแถวนั้นเขาเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ยางผีนั่นครับอาจจะเป็นผีบังตาก็ได้โหแต่ยังมีบุญนะ
ตามหาเจอก่อนค่ำนี่ตอนเจอเนี่ยมานั่งเนี่ยโพลเพลแล้วเห็นไหม
มืดแล้วนะถ้าเป็นช่วงค่ำแล้วก็หายากกว่านี้อีกนะครับ
ทางด้านนางพิกุลนะฮะก็ได้กล่าวขอบคุณ ทุกคนที่มาช่วยตามหาสามีก็คือนายทองภูลนั่นเองนะครับ
ต่อจากนี้เดี๋ยวจะพานายทองภูลสามีเนี่ยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก่อนด้วยนะครับ
จริงก็มีข่าวลักษณะแบบนี้อยู่เรื่อยที่คนเข้าป่าหาเห็ดหาอะไรแล้วก็หายตัวไปนะคะ
ก็เป็นเรื่องลี้ลับอีกแบบหนึ่งเหมือนกันแต่ว่ากรณีนี้โชคดีนะที่กลับมาได้ทัน
ไปไหนก็อย่าลืมบอกเมียส่งโลเคชั่นให้เมียถ่ายรูปบอกเมีย ถ่ายไปส่งไป ทุกเวลาอยู่ไหนต้องรู้ เออนะ
ดิฉันเข้าใจแล้วสิ่งที่คุณทำทุกวันนี้ก็คือเป็นการรายงานให้คนที่บ้านทราบใช่ไหม
เพราะว่าเวลาคุณนั่งทำงานนะคุณผู้ชมนะคุณชนะเขาจะยกมือถือขึ้นมา
แล้วก็เซลฟี่ตัวเองแล้วก็ส่งไลน์แชทเหมือนจะบอกว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหน
นี่คืออาการที่คุณทำถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ

ไม่ต้องแล้วค่ะสิ่งที่คุณทำนั่นเป็นคำตอบแล้วคือที่ เราทำทุกวัน เนี่ยส่งให้คุณแม่ที่บ้านเราดูด้วย

เพราะว่าดิฉันคุยกับแม่คุณอยู่ไง

เอางี้เอางี้ ไปดูเรื่องราวของผ้าห่มที่เป็นผ้าห่มที่เราคุ้นชินอะ

คนจะเรียกว่าผ้าเหม็นผ้าเน่าก็ว่ากันไป

ใช่แค่เราติดผ้าห่มผืนนี้
ล่าสุดเป็นยังไงได้คืนหรือยังไปดูเรื่องนี้กันค่ะ
เรียกว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี่แชร์ให้ว่อนเลยนะสำหรับโพสต์นี้
ตามภาพที่เห็นนี้เลยค่ะแผ่นประกาศนี้ติดอยู่ที่บริเวณหน้าบริษัท
เขาประกาศตามหาผ้าห่มสีแดงลายดอกไม้ขนาด แปดสิบคูณแปดสิบ เซนติเมตร
แล้วก็อีกด้านหนึ่งของผ้าห่มเนี่ยเป็นลายตุ๊กตามียืนอยู่บนหลังเต่า ว่ากันว่าผ้าห่มผืนนี้เนี่ยนะคะ
แขวนเอาไว้ตากเอาไว้ที่หลังคารถเก่งวีออสซึ่งมันปลิวหายไป
ทิ้งเอาไว้จอดเอาไว้เนี่ยตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะคะแล้วก็ยังได้ระบุถึงเบอร์โทรศัพท์ว่าถ้าใครเจอนะช่วยโทรแจ้งคุณแหม่มหน่อย
คุณแหม่มเนี่ยค่ะเป็นคนไปติดประกาศหานะคะ บอกว่าผ้าห่มผืนนี้นะคะ ครับ
เป็นผ้าห่มของลูกสาวใช้มาตั้งแต่เกิดจนถึงทุกวันนี้ก็ยี่สิบสองปีแล้วอะ
น้องเข้ามหาวิทยาลัยอยู่ปีสามแล้วก็ยังใช้อยู่ทุกวันคือติดผ้าห่มผืนนี้มาก ไปไหนก็ไปด้วยกอดนอนทุกคืน
เพราะฉะนั้นเรื่องความผูกพันนี่เป็นอันดับหนึ่งเปรียบเสมือนว่าเป็นสมาชิกในครอบครัวก็ว่าได้
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นคือวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ คุณแม่เนี่ยเอาผ้าห่มเนี่ยมาตากเอาไว้ที่หลังคารถ คือปกติคุณแม่จะตากเอาไว้ในรถ
แต่วันนั้นนึกครึ้มยังไงไม่รู้คุณแม่เอามาตากข้างนอกกะว่าจะให้แดดมันแบบเอ่อ
ได้ฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมคะแต่สุดท้ายมันหายไปแม่รู้สึกยังไงไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

นี้ได้ผ้าคืนหรือยังคุณแม่บอกว่าได้คืนเรียบร้อยแล้วนะ ดีใจด้วยค่ะ เฮ้ยดีใจด้วย
ได้คืนมาเมื่อวันที่สิบสามตุลาคมช่วงประ

โอ้โหนี่คือที่มาของคำว่า หมาคาบ ว่า
ทาน โอ้โห เฮ้ยเพิ่งจะเคยเห็น

และเราก็ไม่รู้จริงว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มาจ่ายตังค์หรือไม่
ไม่จ่ายค่ะไม่ต้องอยากรู้หรอกมันไม่จ่ายอยู่แล้ว

เพราะว่าเรื่องราวของพี่รายเดอร์ช่วงนี้ก็มีเยอะถูกไหมคะ
ไหนก็พูดถึงเรื่องพี่รายเดอร์ที่เขาส่งอาหารแล้ว
ฉันก็เลยจะพาคุณชนะคุณผู้ชมไปหาของกินอร่อยที่ตลาดน้อยกันหน่อย
ว่ากันว่าร้านร้านนี้เป็นร้านขนมปังปิ้งเล็ก
แต่ว่าความอร่อยนี้ประทับใจมากค่ะ
ติดตามกันเลยในช่วงสะบัดรอบกรุง

ขนมปังปิ้งเตาถ่านมันจะได้กลิ่นถ่านอ่อน
แล้วก็คือความกรอบนี่กำลังดี

แล้วคุณขาเห็นไหมเขามีไส้มีท็อปปิ้งให้เลือกมากมายหลายอย่าง
แม้จะเป็นร้านรถเข็นเล็กนะแต่บอกเลยว่าขายดีมาก

ร้านนี้นะคะก็คือร้านขนมปังปิ้งเตาถ่านคุณป้าน้อย
คุณป้าอยู่ที่ตลาดน้อยเจริญกรุง๒๒
ผมเคยเพิ่งเคยเห็นอย่างนี้คือตอนปิ้งไปนะ
แกเล่นโรยแบบนมข้นหวานลงไปด้วยเลยแล้วก็ ปิ้ง ต่อไปอย่างนั้นเลยพร้อมๆกันเลย
ใช่ค่ะก็เป็นเทคนิควิธีการเอกลักษณ์ของทางร้านของคุณป้าเขา
มีมากมายหลากหลายไส้นะคะใครชอบกุญเชียงพริกเผาก็มี
บอกราคาไปเลยละกันยี่สิบสี่บาท
ปังปิ้งพริกเผาหมูหยองสิบเอ็ดบาทนะ
หรือใครชอบแบบปังปิ้งเนยนมข้นหวานก็มีอันนี้สิบบาทเองค่ะ

ส่วนใครอยากกินแบบราดช็อกโกแลตก็มีให้
จะใส่ผงไมโลก็ด้วยเหมือนกันแล้วแต่ชอบ
เท่านั้นเองนะคะเรียกว่าอร่อยสุดไปเลย
ใครอยากจะลิ้มลองความอร่อยไม่อยากจะพลาดแล้วก็ไปสะบัดกันได้นะจ๊ะ
ที่ย่านเจริญกรุง ยี่สิบสอง หรือว่าตลาดน้อยแหละ
ไปตามหาเลยขนมปังปิ้งป้าไนท์อยู่ไหน
เขารู้กันหมดเพราะขายมากว่าสามสิบปีนะ

ส่วนรายการนี้ก็เชื่อว่าจะถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวตามพี่ป้องกับน้องเชอรี่นะครับไปตามหาเคล็ดลับความรวยกันหน่อย
นี่เคยครับคุณผู้ชมครับเส้นทางรวยของร้านเล็กหงข้าวต้มปลา
เปิดมาเป็นปีที่สี่แล้วในย่านตลาดพลูครับ
เขาบอกว่าร้านนี้พิเศษกว่าใครเพราะว่านอกเหนือจากจะมีข้าวต้มปลาที่ขึ้นชื่อแล้วนะ
เขายังมีนี่เลยปลาดิบปลาดิบว้าวปลาดิบซาซิมิขายครับ
และที่สำคัญกว่านั้นเป็นปลาจากหน้าน้ำไทยกว่าร้อยชนิดที่ทั้งสดและราคาย่อมเยาว์
เขาบอกอย่างนี้นะว่าตัวเจ้าของร้านนะเขาภาคภูมิใจที่จะลองนำเอาปลาจากหน้าน้ำไทยก็คืออ่าวไทยเนี่ย
เจ้าของร้านคุณเอฮะเล่าให้ฟังว่ากว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพราะว่าผ่านไปด้วยขวากหนามเยอะแยะมากมายคุณเอผ่านชีวิตช่วงที่เลวร้ายช่วงที่ร้ายๆมาได้อย่างไรเดี๋ยวมาตามหาคำตอบ
เตี๋ยวเรือนแพ้นะคะที่ร้านนี้มาพร้อมกับเมนูแปลก
แนวคิดที่สร้างสรรค์ของเจ้าของร้านก็คือพี่ตุ้มพิเชษ
เปี่ยมคุ้มอดีตช่างทำรางน้ำฝนที่เขาเกิดอุบัติ
เหตุครั้งใหญ่ในชีวิตทำให้ไม่สามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้
ก็เลยต้องกลับมาทำก๋วยเตี๋ยวสูตรของทางบ้านขาย

ติดตามเรื่องราวของพี่ตุ้มได้ในรายการเศรษฐีป้ายแดงเย็นนี้ค่ะ
และที่พิเศษสุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่อยากให้พลาดเลยครับ ให้ไปร่วมสนุกแล้วก็รับของ ค่ะ

แล้วก็ลุ้นรับทั้งเสื้อยืดและผ้ากันเปื้อนไป

ไปติดตามกันเลย ฉลองเปิดแฟนเพจ เฟซบุ๊ก รายการ
เศรษฐีป้ายแดงง่ายเพียงกดไลค์และแชร์เพจ
เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
พร้อมแสดงความคิดเห็นถึงเหตุผลที่ชอบดูรายการเศรษฐีป้ายแดง
แฮชแท็กเศรษฐีป้ายแดงเปิดเป็นสาธารณะ
ก็ลุ้นรับของรางวัลสวยใส่แล้วรวยจากรายการไปได้เลยครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพัน
มาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
กติกาไม่ยากกดไลค์และแชร์เพจ
พร้อมทั้งบอกเหตุผลที่ชอบดูรายการเศรษฐีป้ายแดง
สำคัญคุณอย่าลืมแฮชแท็กเศรษฐีป้ายแดงด้วยนะ
และคุณจะได้รับไปเลยค่ะเสื้อยืดเศรษฐีป้ายแดง
พร้อมกับผ้ากันเปื้อนเศรษฐีป้ายแดงสวยนี่

ไปดูกันหน่อยเห็นบอกว่าลูกสาวตัวน้อยคนนี้
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกับแม่คนนี้

ติดตามเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก สบัดข่าวเด็ก นะลูกหนู
ทำไมล่ะแม่แม่ดุเหรอ แม่ดุเกินไป ต้องให้พ่อหาเมียใหม่เหรอ อืม
น่าสงสารหนูจังเลย ไม่ต้องร้องไห้นะ
หนูน้อยคนนี้บอกพ่อพ่อพ่อเอาเมียใหม่ไหม

แม่ดุ เกิน ไป แล้วพ่อจะทำยังไงคะ พ่อ เองก็ เห็นใจลูก
พ่อก็เลยบอกลูกว่าพ่อเคยลองแล้วลูกเอ้ย
แล้วเป็นไง แต่พ่อรักชีวิตมากกว่า
พ่อเองก็โดนดุมาเหมือนกันไม่ต่างกับลูก
กลายเป็นว่าทั้งพ่อทั้งลูก ร้องไห้กอดกันเฉยเลย ต้องทน

ดูแลกันไปเถิดเมียมีคนเดียวอย่าไปหาใหม่เลย
ถ้ารักชีวิตอย่าคิดมีเมียใหม่

เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องราวของครูกับนักเรียนกันบ้าง
ในห้องเรียนมันก็มักจะมีกิจกรรมสนุกสนานเยอะแยะมากมายเล่นกับคุณครู
ปวดหัว อย่างน้องคนนี้เขาทำอะไรไปดูค่ะครับ

ยังไม่หยุดยังไม่เก็บไอ้ที่ทำทำทำอยู่นั่นอีก

ยิ้มใส่ครูอีกต่างหาก

มันเป็นความชุ่มชื้นใจเวลาเรียนไป
มันเครียดไงปัดแก้มนิดนึง

ใช่ค่ะก็จะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพน่ารักของน้องแมวนั้น

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ